นอกจากเหตุเพลิงไหม้แล้วนะครับในช่วงเขาดาวปีใหม่นี้ก็เกิดเหตุกระสุนปริศนาตกใส่หลังคาบ้านในหลากหลายพื้นที่อย่างเช่นที่นครศรีธรรมราชแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงมาในช่วงเที่ยงคืน กระทั่งช่วงเช้าพบหัวกระสุนตกอยู่บนมุ้งครับตำรวจเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานพร้อมเร่งตรวจสอบหาที่มาของกระสุนปืนปริศนาดังกล่าวครับ
เช่นเดียวกันกับที่บ้านสายมุด ตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
บ้านของนาง ปรารบโชติพันธ์นะครับ
อายุ หกสิบ ปีที่อาศัยอยู่กับหลานและแม่ที่แก่ชรา
โดยบอกว่าได้ยินเสียงพลุเสียงประทัดแล้วก็เสียงปืนดังไปทั่วบริเวณช่วงเขาดาวปีใหม่
จากนั้นไม่นานได้ยินเสียงกระเบื้องหลังคาบ้านหล่นกระจายเต็มพื้นในห้องนอนของหลาน

ตรวจสอบพบหัวกระสุนไม่ทราบชนิดตกอยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำ
มอบให้เจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบต่อไป
ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีกระสุนปริศนาตกทะลุหลังคาบ้านนางนวพันธ์อภิชนทิวงศ์
อายุ หกสิบเอ็ด ปีข้าราชการบำนาญกระทรวงศึกษาธิการครับ
ในเบื้องต้นตำรวจเข้าตรวจสอบภายในบ้านพบที่หน้าห้องน้ำชั้นสอง
มีรอยกระสุนปืนที่ตกทะลุฝ้าเพดานห้องน้ำลงมา
และพบหัวกระสุนอยู่ที่พื้นข้างโถชะโครกหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่จึงเก็บกลับไปตรวจสอบนะครับ
ในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นคึกขนอง
นำปืนออกมายิงฉลองในช่วงปีใหม่
ทำให้กระสุนปืนร่วงใส่หลังคาบ้าน
ด้านชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูล
คาดว่าน่าจะได้ตัวคนยิงเร็วๆนี้ครับ

มีกระสุนปืนตกใส่บ้านของนายฮารงลาเต๊ะ
อายุ หกสิบสอง ปี พื้นที่หมู่ที่ สอง ตำบลตะลุโบะ
ช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับมีการจุดพลุหลายนัด
จากนั้นไม่นานหลานชายวัยเจ็ดขวบตะโกนบอกว่ามีก้อนหินเฉียวลงด้านหลังครับ

ตรวจสอบพบเป็นกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตร
ตำรวจเชื่อว่าเป็นความคึกขนองของวัยรุ่นที่ฉวยโอกาส
ที่จุดพลุฉลองปีใหม่ยิงปืนขึ้นฟ้า
ซึ่งก็จะติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดนั้นมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ